เรื่องของงูกับไก่เจอกันทีไรไก่ถูกกินทุกที
ใช่ก็ไปอยู่ในท้องงูจนงูเนี่ยโอ้โห อ้วนพีเลย

มันเลื้อยเข้าไปในเล้าไก่นะครับไปเลือกกินไก่
แต่ไก่ที่มันเลือกกินกลับกลายเป็นไก่ชน

เจ้าของไก่มาเห็นงูโหอ้วนพี
และไก่ชนตัวรักที่ราคาแพงหายไป
แสดงว่าต้องอยู่ในท้องเจ้างูเหลือมตัวนี้
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับนะครับ
นี่ฮะก็บิดตัวเล็กน้อย

แต่ขยับขยื่นไปไหนมากไม่ค่อยได้
งูตัวนี้ยังดุอยู่นะครับแต่มันกำลังอิ่ม
เพราะในท้องมีไก่นะครับ
กู้ภัยก็คล้องหัวงูลากออกมาจากกรงไก่

หมู่ สิบเก้า อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังจากมันเข้าไปกินไก่ชนพ่อพันธุ

ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
แม้ว่าในเล้าไก่จะมีไก่ตัวเมียหลายตัว
แต่งูเหลือมตัวนี้ไม่เห็นกินเลย
ไปกินไก่พ่อพันธุ์ซึ่งเป็นตัวผู้ซะงั้นนะครับ
นายจิรพงศ์ดำขำเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง

ได้ยินเสียงไก่มันร้องผิดปกติ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยไม่ได้ลงมาดู
พอรุ่งเช้ามาเปิดเล้าไก่เพื่อให้อาหาร
พบว่าไก่ชนตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์เพิ่งซื้อมาเอง
หายไปนะครับเหลือไก่ตัวเมียอยู่สองตัว
อ้าวมองไปรอบแล้วปรากฏว่า
เห็นตัวการนอนสบายใจเฉิบ
บอยู่ใต้แผ่นไม้ภายในเล้านี่แหละครับ
ช่วงกลางท้องบวมเป่งเลย
รู้แล้วล่ะไก่ชนแสนลักลูกพ่อ

กลายเป็นอาหารมื้อแพงของงูเหลือมตัวนี้ไปซะแล้ว
แต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ